ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีตุลความรักคนโสดจะมีคนอ่อนวัยกว่าเข้ามาผัวพันมากกว่าหนึ่งคน
ที่มีคู่รักแล้วรักจะสดชื่นสมหวังคู่รักคู่ครองช่วยส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จ
สุขภาพจะมีแผลหรือบาดเจ็บที่ท้องน้อยจากงานประจำ
ยานพาหนะที่ใช้ความเร็วมีอาการเจ็บป่วยให้ทำงานได้ไม่เต็มที่
มีอาการแน่นหน้าอกกรดไหลย้อนหายใจไม่ออก
การเงินจะได้รับผลประโยชน์ไม่คาดฝันจากกองมรดกหรือพินัยกรรม
เงินปันผลมีรายจ่ายเดิมแต่ยอดหนี้เพิ่มสูงขึ้น
การงานมีความโดดเด่นเป็นพิเศษเจ้านายผู้บังคับบัญชาสนับสนุน
ลูกน้องเพื่อนร่วมทีมยอมรับอุปสรรคการงานลดลง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์